เอาให้ดีดูให้ดีนะ
ดีครับอ้าย เฮ้ย ไอ้

เนี่ย คนกทมครับ กลางธงมหาสารคามครับ กรุงเทพมหานคร โอ้ย

มันสิเศร้าได้จังได เอ้ายังเจ็ดโมง
พี่กินข้าวก่อนน้องเอ้ย ตะบัดตะบัด
งานว่างั้น เคยไป สมัครงานครับ

ผมจบป สี่ครับ
เอา

โอ้ยผมเป็นคนกลัวความสูง
ถ้าเกิดผมจกถุงแล้วผมหัวใจวายมาขึ้นมาทำไงครับ
เออ

มองนี่หิวข้าวใช่ไหม ครับ สาม

ข้าวยังไม่ตกถึงท้องเลยฮะ เฮ้ยน่าสงสาร
งั้นเองไปหาข้าวกินไป ขอบคุณครับคุณน้า
อุ้ยน้าใจดีว่ะ ไปกูมีช้อนกูมีช้อน
โอ้โห หน้าแทงเหงือก เอาทำไมอะ
คนเราอะสังคมไทยอะเขามีคนแบบน้าไง
บ้าบอเอางี้น้อง ครับ
พี่พี่กินกันแล้วด้วยถ้าแบบ
ของเหลือเงี้ยกินได้ไหม กินได้ครับ

แบงค์ครับ โอ้โห เอาไป มึงนี่

นะเนี่ย เฮ้ย อ้าว เฮ้ย เปิดเลยเด้อ ฮัลโหล เฮ้ย เขากินแล้วบอก เฮ้ยเดี๋ยว อีกแล้ว เอ้า เอ้า ครับ เทรวมขนาดนั้นอะ เฮ้ย

อ่า เฉียบ

เอาไปฝากเองเลี้ยงหมาด้วย

เฮ้ย

อำเภออย่างมะเนี่ย

มันบ่มีเลย ว่า อำเภอวาปี

บ่เป็นหยัง อย่าละเกียดอย่าละเกียดดิ เอ

ไม่ต้องจับมือ บ้านเดียวกันบ่ หอมแก้มหอม แก้ม

อิ่มแล้วเออกินของหวานไปแล้ว

เออ แยกยังไงผมมีถุงแค่ใบเดียวผมจะไปแยกที่ไหนแล้วพี่ โอ้โห แล้วเขียวหวานกำลังโดนกูด้วยเอาไปทั้งหมดเลย เออให้เอางี้ไอ้น้อง อ้าวคนบ้านเดียวกัน อย่าถือไปอย่างงี้มัน ครับ อ่าฮะ

น่าเกลียดไม่น่ากิน เนี่ยเอากล่องเนี่ยใส่ ทำไงครับ

ไม่แพง เออของพี่ดีกว่ากล่อง ไม่แพงเหรอครับ
ใส่ช่องนี้ อันนี้ดีกว่านี่มองไม่เห็นเลยเขาเรียกกล่องทึบ
ซื้ออันนี้ไปดีกว่า กล่องมีรูหูหิ้ว อันนี้ดีกว่า นี่ดีกว่าใส่ไข่อันนี้ใส่หมู ไข่ใส่หมู
ไอ้น้องนี่ กล่อง มี รูหูหิ้ว เอ็งใส่ข้าวเปล่าแล้วก็เอาแกงใส่ถุงแล้ว มัน มายัง ไงวะเรื่องเฮ้ย
ก็ใส่ทับไปในนี้ อันนี้มองไม่เห็นเลยกล่องทึบ

รสชาติดีราคาไม่แพง แข็งแรงดี แข็ง

อุ้ยอย่าพูดดัง มันมีหู ได้ยิน ทำไม เล่นไม่

หูมันตึง คนละมุก

พี่จะเฉลยที่อันแรกกล่องใส่เอกสารสองชิ้นที่ส้มไม่ได้เลือกราคา
อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท และ
อันที่ส้มเลือกค่ะกล่องกระดาษแบบทึบจากอีเกียราคาอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า
เอาล่ะมาลุ้นกันนะคะกับกล่องกระดาษที่มีรูหูหิ้วต้องแพงกว่าเจ็ดสิบเก้าบาทนะคะส้มถึงได้ไปต่อนะคะ และราคาอยู่ที่ ใช่ครับ
กว่าแพงกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทเก่งมาก

ตอนนี้ส้มจ๋าสะสมไปแล้วจ้ะ

ส้มจะหยุดหรือไปต่อถ้าหยุด

เงินสองหมื่นห้าพันบาท

กำลังจะบอกว่าได้ไปเจ็ดพันห้ามันก็

ได้ไป เจ็ดพันห้าร้อย บาท
คุณส้มเป็นอีกคนที่ขออยู่
ครึ่งหนึ่งจากที่สะสมมานั่นก็คือ เจ็ดพันห้าร้อย บาท
กลับบ้านไปแบบสวย
ช่วงหน้ามีผู้เข้าแข่งขันคนต่อไปรออยู่พักสักครู่เดียว